ที่มีคนแชร์ในโลกโซเชียลเป็นกรณีพ่อด่าลูก
แล้วก็ทุบตีลูกชายอายุแปดขวบเท่านั้นเองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตัวคุณพ่อก็ได้ไปพบกับตำรวจแล้วนะคะ
พ่อก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายลูกอีก
แต่ว่าแม่ของเด็กชายเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะไม่เอาเรื่องไม่เอาผิดอะไรค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวครอบครัวนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่ากำชับไม่ให้มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
นายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมนักสังคมสงเคราะห์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เดินทางไปที่บ้านเช่าที่มีเด็กชายวัยแปดขวบและห้าขวบอาศัยอยู่กับคุณย่า
ที่ตำบลขอนหาดอำเภอชะอวด
หลังจากมีคนแชร์คลิปเด็กชายถูกพ่อแท้ๆทุบตีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ไม่พบตัวเนื่องจากย่าไปแสดงมโนราที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เลยกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแล
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

แล้วก็จะเยียวยาให้กับเด็กชายทั้งสองคนนี้อย่างเต็มที่

พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรขอนหาด
ได้เรียกตัวคุณย่าและตัวพ่อที่ก่อเหตุ

ซึ่งปรากฏว่าอดีตภรรยาซึ่งก็เป็นแม่ของเด็กชายทั้งสองคน
เขาบอกว่าไม่อยากจะดำเนินคดี
เพราะว่าสงสารลูก
พ่อแม่แยกทางกันไม่อยากจะให้ลูกมีปัญหา

ก็ไม่อยากจะมีการแจ้งความอะไรสำหรับคนที่อยู่ในครอบครัวนี้นะคะ

สงสารลูกประเด็นก็คือสงสารลูก
เพราะว่าเด็กก็มีปัญหาอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ตำรวจก็เลยตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติด แต่ก็ได้ตักเตือน
ซึ่งตัวพ่อเองก็รับปากว่าจะไม่ทำร้ายลูกชายอีก
ที่ทำไปเพราะเมาเหล้า
ตำรวจก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ปล่อยตัวกลับไปนะคะ